เป็นเหตุการณ์กรณีฉุกเฉินอีกแล้วนะคะ
รถพยาบาลต้องการนำตัวผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาล
ขอเปิดสัญญาณไฟก็แล้วเปิดเสียงขอทางก็แล้วนะคะ
ปรากฏว่ารถกระบะคันนี้ไม่ยอมหลบทางให้
เป็นประเด็นวิพักษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์อยู่ขณะนี้ค่ะ
ถนนก็มีหลายเลนนะ หลบได้นะ

หรือเขาตั้งใจให้รถพยาบาลออกซ้ายไป

คลิปนี้นะคะถูกบันทึกโดยญาติผู้ป่วยบนรถพยาบาล
ขณะกำลังนำผู้ป่วยขั้นวิกฤตอายุประมาณ เจ็ดสิบ ปีเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีรถกระบะคันหนึ่งไม่ยอมหลบทางให้
ทั้งที่ถนนมีฝั่งละสองเลน
แม้ว่ารถฉุกเฉินจะพยายามส่งสัญญาณ

สุดท้ายคนขับก็เลยขับตามไปสักระยะหนึ่ง

แล้วก็รีบไปส่งผู้ป่วยต่อที่โรงพยาบาลสุรินทร์

ตัดสินใจนำคลิปนี้มาให้สื่อมวลชนนำเสนอ

มีน้ำใจเมื่อพบเห็นรถฉุกเฉิน
กรุณาช่วยกันหลีกทางให้รถฉุกเฉินด้วยนะคะ
อย่างน้อยจะได้ย่นระยะเวลาการเดินทางของรถฉุกเฉิน
เพราะเวลาแค่เสี้ยวนาทีอาจเป็นเวลาสำคัญของชีวิต

ก็อาจจะเสี่ยงต่อชีวิตก็เป็นได้นะคะ
ต่อมานะคะนายยุทธพงศ์สถาปิตานนท์อายุ สามสิบเก้า ปี
เป็นพนักงานขับรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลสังขะ
เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
โดยมีญาติคนไข้นั่งด้านหน้าไปด้วยสองคน
ซึ่งวันนั้นก็มีรถกระบะคันหนึ่งขับอยู่ข้างหน้า
ตามมาติดติดค่ะตั้งแต่ถนนสองเลน
แต่ว่าแซงไม่ได้เพราะรถเยอะ
พอถึงถนนสี่เลนเห็นว่ารถเริ่มน้อยลง
ก็เลยเปิดสัญญาณเสียงเพื่อขอทางรถด้านหน้า
แต่ว่าคันหน้าเนี่ยก็ยังไม่หลีกทางให้ก็เลยขับตามไปเรื่อย
แต่ขับไม่เร็วตามกฎกระทรวงกำหนดนะคะ
ก็คืออยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ส่วนถ้าจะแซงซ้ายตามกฎหมายก็ห้ามแซงซ้ายอยู่แล้วนะคะ
กรณีที่จะแซงซ้ายได้เนี่ยก็ต่อเมื่อรถข้างหน้าตีไฟเลี้ยว
หรือมีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้าจึงจำเป็นต้องตามขึ้นไปเรื่อย
ขอฝากเลยถึงประชาชนที่ใช้ถนนร่วมกัน
ขอความเห็นใจให้กับรถโรงพยาบาลรถฉุกเฉินค่ะ
เพราะว่าต้องรีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลให้ปลอดภัยนั่นเองนะคะ